พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวของสาวหล่อคนนี้นะคะ
ซึ่งทนายภัยศาลได้พาไปร้องกับตำรวจกองปราบค่ะ
เพราะว่าเธอเนี่ยถูกนายจ้างซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทโลจิสติกชื่อดังนะคะ
ข่มขู่ขืนใจให้มีการร่วมหลับนอนกันสามคนผัวเมีย

คือก็เป็นนายจ้างทั้งผู้ชายผู้หญิงเป็นสามีภรรยาแล้วก็ให้เธอไปร่วมหลับนอนด้วย

พอหนีออกมาก็ถูกตามข่มขู่คุกคามนะคะ
ผู้เสียหายคือนางสาวเอค่ะอายุ สามสิบสอง ปี เธอเป็นสาวหล่อทำงานอยู่ที่บริษัทโลจิสติกชื่อดังในจังหวัดชลบุรี
ก็มีเจ้าของบริษัทคือนายเอกับนางบีเป็นสามีภรรยากันเขามีลูกด้วยกันสามคน ตอนแรกเนี่ยมันเกิดจากการที่ นางบีนะคะคนที่เป็นภรรยาที่เป็น เจ้าของเนี่ยค่ะก็พูดคุยมีความรู้สึกดีต่อกันแล้วมีการโอนเงินให้กันกับนางสาวเอกันตามเสน่หามีเป็นแบบนี้มา ห้าหก ปีก็ประมาณหครับ ก ประมาณ ห้าแสน บาทยอดเงินตรงนี้นะคะปรากฏว่าคนที่เป็นสามีคือนายเอเนี่ยมาจับได้เจอแชทเจอสลิปโอนเงินก็เรียกนางสาวเอมา ฮะ
แล้วบอกว่าอะถ้างั้น ให้มาเป็นภรรยาคนที่สองของเขาแล้วกันนางสาวเอปฏิเสธขอเป็นชดใช้เงินคืน แต่ก็ถูกนายเอกับนางบีเนี่ยหลอกพาเธอเข้าโรงแรมและบังคับขืนใจเป็นการขืนใจต่อหน้านางบีนะคะ อืม
หลังจากนั้นก็เอาเรื่องที่แอบคุยกับภรรยามาข่มขู่บอกเนี่ยจะไปแจ้งความจะไปฟ้องร้อง เอาเรื่องนี้ค่ะมาบังคับให้ร่วมหลับนอนด้วยกันแบบสามคนผัวเมียแทบทุกวันตลอดระยะเวลาสามเดือนนางสาวเอ๋บอกว่าคือถูกบังคับแบบนี้จนเธอเนี่ยมีเลือดออกทางช่องคลอด มีการบังคับให้เซ็นสัญญาว่าถ้าเอืม รียกเมื่อไหร่ต้องไปทันทีแล้วห้ามคุยกับภรรยาของเขาสองต่อสองถ้าหนีจะเอามาแฉให้อับอายและตามไล่ล่าตัวตลอดชีวิต
มีอำนาจมีทนายเก่งนางสาวเอ๋เนี่ยจะหนียังไงก็หนีไม่พ้นค่ะ
เป็นตอนที่อยู่ค่ะเราแบบไม่ได้มีชีวิตไม่ได้คือต้องทำตามที่เขา คอนโทรล
นางสาวเอเนี่ยเธอก็ทุกข์ทรมานใจมากนะคะที่ผ่านมาเธอก็บอกพยายามหนีไปหลายรอบ
ที่พักและบ้านพ่อด้วยยังมีการส่งข้อความทักเฟซบุ๊กไปหาเพื่อน
ไปหาญาติหลายคนจนเธอเองทนไม่ไหวต้องออกมาขอความช่วยเหลือนี่แหละค่ะ
ล่าสุดทนายไพศาลเรืองฤทธิ์พานางสาวเอไปพบตำรวจกองบังคับการปราบปราม
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับสองสามีภรรยาที่ถูกกล่าวหาในความผิดฐาน
ข่มขืนกระทำชำราวและข่มขืนใจค่ะก็บอกว่าถ้าไม่เป็นความจริงตามที่ถูกกล่าวหาก็
ให้ไปสู้คดีในชั้นศาลค่ะ มันมีคู่ผัวเมียคู่หนึ่งซึ่งรวยมากนะครับเขาเป็นนักธุรกิจใหญ่มีเงินเป็นร้อยล้านนะครับผมไม่รู้เป็นใครนะ อ่ารวยมากเอาสัญญาเอาข้อตกลงนะครับที่บอกว่าเป็นสัญญามาข่มขู่ นะสาวหล่อนะน้องเนี่ยน้องทอมเราเนี่ยนะครับ
ไปรู้จักกับเมียเขาขู่ว่าจะแจ้งความ ว่าเป็นชู้กับเมียเขา ไปหลอกเอาเงินเมียเขาซึ่งความเป็นจริงมันมันคนละเรื่องเลยแล้วก็เอาสัญญาเนี่ยมาบอกว่า ให้มามีอะไรด้วยอยู่กันสามคนผัวเมีย